ข้าวโพดสาลี ผัวอยู่ทางนี้ต้องโรยรา
โอ้โห อวบทั้งนั้นเลยต้องรีบเก็บแล้วเนี่ย
ดูคึ้มมาแล้วคึ้มมาแล้ว
ทั้งสามท่านครับสนใจข้าวพงข้าวโพดของผมหน่อยไหมฮะ
ตอนนี้กำลังอวบเนื้อเนี่ย
แต่นกมาเต็มไปหมดแล้วอะ

อ้าวโอ้โห ไปไปไปไปไป
ช่วงนี้ต้องรีบเก็บผลผลิตซะหน่อยนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกจะมีพายุมาอีกแล้ว
เราต้องรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรานะครับ
เดี๋ยวจะวอดวายหายไปหมดนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้กระทรวงเกษตรกรนะครับ
ที่อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือ

ถ้าเกิดใครปลูกพืชผลต่างปลูกข้าวโพดด้วยเนี่ยนะครับ
ก็คงต้องรีบเก็บเกี่ยวกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่เป็นข่าวใหญ่โต
หลายคนคงเห็นนะครับตามหน้าเว็บต่าง
มีการแชร์เรื่องของพายุสองลูก
ที่จะเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
พายุลูกแรกตอนนี้บาริจัท
เป็นพายุที่จะมาช่วยบรรเทาสถานการณ์ฝนของเรา
นะครับในช่วงนี้ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ฝนเนี่ยไปหนักบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ

จะเป็นพายุที่จะค่อยเอาฝนเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าพายุมังคุดนี่แหละครับน่าจับตามอง

บ้านเรานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ

จุดไหนจะได้รับผลกระทบเป็นพิเศษ

นี่คือภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นนะครับ

หมุนวนเอากลุ่มก้อนเมฆมา
อยู่บริเวณใจกลางของพายุลูกนี้นะครับ

ใจกลางของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็กลั่นตัวกลาย

นี่คือบริษัทนะครับอีกหนึ่งลูก

เป็นพายุที่มีชื่อว่ามังคุดนั่นเองเป็นพายุที่
หลายคนอาจจะเห็นตามหน้าเว็บไซต์

ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
แต่พายุสองลูกนี้จะส่งผลอย่างไรเนี่ยนะครับ

ถ้าหากเราดูเมืองไทยของเราตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่ม
ที่เข้ามาตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
หลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่

สุนุโลกพิจิตรนครสวรรค์

สกลนครนครพนมมุกดาหารกาลสินนะครับ
ส่วนในกรุงเทพภาพที่เห็นนี้เนี่ยนะครับ

ดังนั้นเช้าวันนี้ก็จะมีกลุ่มฝนปล่อยแบบนี้
ปกคลุมเมืองกรุงเทพของเรา

ถึงปริมณฑลด้วยใครที่จะสัญจรออกเดินทาง

เพราะว่าฝนที่ตกมาแบบนี้ก็อาจจะทำให้
เกิดน้ำท่วมขังตามผิวจราจรได้

เส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุสองลูก
ที่มีการคาดการณ์ไว้นะครับ
พายุบริจัสนี่นะครับลูกนี้จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับแน่นอนช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่พายุลูกนี้มีการดูดเอากลุ่มฝนเข้าสู่ใจกลางของพายุนะครับจึงทำให้มีฝน
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางเยอะเป็นพิเศษ

ไปรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งลูก

เคลื่อนที่มาค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับ
มาขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน

มากที่สุดก็คือจุดที่อยู่บริเวณ

นี่คือ วันที่

พายุบริจัทจะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ฝั่งนะครับ

ก็จะไปอยู่บริเวณทางตอนบนของเวียดนาม

ส่งผลอ้อมก็คือมีการดูดเอากลุ่มฝน

เป็นกระแสลมดูดเข้ามาตรงนี้นะครับ

ความชื้นหอบเอากลุ่มฝนจากทะเลอันดามัน

ตอนกลางไปนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไป

ส่วนอีกลูกหนึ่งกำลังหมุนติ้วเลยนะครับ

สังเกตว่านี่นะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง

ตอนกลางของประเทศไทยหลังจากนี้
พายุบริจัทก็จะค่อยเอาแนวฝน
ตรงกลางเขยิบขึ้นเรื่อย

ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ

ก็จะพบว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ

ฝนก็ยังคงปกคลุมอย่างหนาแน่น

ปีกตะวันออกนะครับก็คือภาคอีสาน

ระวังกันหน่อยนะครับส่วนบริเวณพื้นที่
ภาคใต้ถึงแม้ว่าฝนจะไม่มี
ใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัด
ฝนที่ตกเนี่ยนะครับไปเจอกับคลื่นที่
มีความรุนแรงถึงแม้ว่าจะไม่แรงเหมือนช่วงสัปดาห์นู้น
แต่ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้อยู่

ดังนั้นตลอดสัปดาห์นี้ก็ต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะ

ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าไหมฮะทั้งสามท่านครับ เสียงอะไรเสียงอะไร
เอาเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร อุ้ย